มาดูถึงเรื่องของการเมืองกันบ้างนะครับ

คณะรัฐมนตรีเข้าถวายสัตว์ปฏิญาณตนเข้ารับหน้าที่แล้ว
นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์นะครับ
ต้องบอกว่านายยกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ตบอกซ้ายบอกว่าโอ้โหมีความสุขปลื้มปิตินะครับ
และเมื่อวานมีการประชุมคอรมอประยุทธ์สองทับ
ตั้งแต่หกโมงครึ่งในช่วงเย็นถึงสองทุ่มครึ่ง
ก็บอกว่าเป็นเรื่องน่ายินดีรอพี่มานานแล้ว
พี่หมายถึงรัฐมนตรีทุกคนที่เข้ามาร่วมคอรมอลนี้นะครับ
ใช่ค่ะแล้วก็เมื่อวานนี้ก็ถือว่าสิ้นสุดยุคคอสช.

ทีนี้คุณผู้ชมต้องรอดูคือวันนี้ถือว่าเป็นเช้าวันใหม่
ที่เริ่มต้นทำงาน เอาเลิกเอาชัยค่ะ เอาเลิกเอาชัย
ก็ต้องไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำธรรมเนียบรัฐบาล
ไปสการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำกระทรวง
เพื่อความเป็นสิริมงคลในการรับหน้าที่รับตำแหน่งนะคะ
นี่เป็นบรรยากาศตั้งแต่ช่วงเช้าเลยค่ะคุณผู้ชม
โมงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยนะคะที่ทำเนียบรัฐบาล
ใครคะเนี่ยนายสมคิตจาตุศรีพิทักษ์

พร้อมกับคณะก็เดินทางมาสการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำธรรมเนียบ
เริ่มจากสการะเท้ามหาพรม
ประดิษฐานอยู่บนตึกไทยคู่ฟ้า
แล้วก็สักการะสารพระภูมิเจ้าที่สารตายายเพื่อความเป็นสิริมงคล
นักข่าวก็ไปสัมภาษณ์นะ ซึ่งรองสมคิดเนี่ยก็บอกสั้น
บอกว่าผมอธิษฐานขอให้บ้านเมืองอยู่รอดปลอดภัย

ส่วนนายจุลินลักษณะวิสิทธิ์รองนายยกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
ก็เดินทางเข้ามาศักระสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำธรรมเนียบรัฐบาล

โดยระหว่างที่นายจุรินศักระสารพระภูมิเจ้าที่สารตาสารยาย
เกิดพระอาทิตย์ทรงกรดเต็มดวง
อีกทั้งมีอีกานะครับซึ่งเป็นสัตว์ประจำธรรมเนียบเนี่ย
ได้ส่งเสียงร้องสร้างความฮือฮา
ให้กับคณะทำงานที่วิพากษ์วิจารณ์กันว่า
เป็นเลิกที่ดีในการเข้าปฏิบัติหน้าที่
เมื่อสักครู่นี้คุณจุรินขึ้นไปสักการะเท้ามหาพรมก่อน
แล้วก็ลงมาสักการะสารพระภูมิเจ้าที่สารตาสารยาย
มองขึ้นไปบนท้องฟ้านะฮะเห็นปรากฏการณ์ดังกล่าว
คุณจุลินลักษณะวิสิทธิรองนายยกรัฐมนตรีบอกว่าเป็นเริกที่ดี
แล้วก็คุณจุรินมีการให้สัมภาษณ์ในภายหลังอีก
เรื่องการประชุมคอรมอลเมื่อวาน

จะนำเสนอที่ประชุมรัฐสภาต่อไป
ก็มีนโยบายที่ดำเนินการในช่วง สี่ ปีของรัฐบาล
และก็มีนโยบายเร่งด่วนภายในหนึ่งปี
อยู่ในส่วนของนโยบายเร่งด่วน

ก็ถือว่าเริ่มสะดอกกุญแจให้ประตูประชาธิปไตยได้เปิดออกนะครับ
ก็เป็นคำให้สัมภาษณ์ของรองนายกรัฐมนตรีนายสุรินทร์ นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์นะครับ
ส่วนทางด้านหม่อมราชวงศ์จตุมงคลโสนกุลนะคะ

เมื่อเช้าค่ะคุณผู้ชมเข้าสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำกระทรวง
รวมถึงพระภัยรีพินาศปางประธานพร
ที่ได้อัญเชิญมาประดิษฐานเอาไว้ที่ห้องทำงานตั้งแต่ก่อนหน้านี้นะคะ
โดยหม่อมราชวงศ์จตุมงคลก็บอกค่ะ
บอกภารกิจแรกที่ผมจะทำ
คือการสารต่องานของพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้ว
อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะคะ
เพราะว่าผมก็ไม่คิดว่าจะมาทำงานที่กระทรวงแรงงาน
ดังนั้นผมต้องขอเวลาศึกษางานก่อน
แต่ผู้สื่อข่าวต้องสัมภาษณ์ประเด็นสำคัญ
เรื่องของค่าแรงขั้นต่ำสี่ร้อยบาท
ท่านว่ายังไงครับหม่อมเต่า
หม่อมราชวงศ์จตุมงคลบอกว่าส่วนตัวแล้วยอมรับนะครับ
เป็นจำนวนเงินที่ไม่มากอยากให้ทุกคนได้รับค่าแรง

นายจ้างและเศรษฐกิจระดับมหาภาค
หากเกิดเฟ้อขึ้นมาจะทำอย่างไร
ก็ต้องให้คณะกรรมการไตรภาคีพิจารณานะครับ

ดังนั้นต้องค่อยทำยังไม่สามารถขึ้นได้ทันที
เพราะมันกลายเป็นประเด็นไงคุณนะเรื่องของการหาเสียง

กับเรื่องของค่าแรงขั้นต่ำ สี่ร้อยยี่สิบห้า บาทเนี่ยนะฮะ
พอรัฐมนตรีแรงงานคนใหม่เข้าปุ๊บ
ก็ถูกถามเรื่องนี้ปั๊บทันทีเลยนะครับ
ใช่ค่ะทีนี้คุณผู้ชมหลังจากนี้
พอได้คอรมอประยุทธ์สองทับหนึ่งคอรมอชุดใหม่แล้ว

เพราะ ยี่สิบห้า กรกฎาคมนี้
จะเป็นการแถลงนโยบายรัฐบาลใหม่
แล้วเชื่อเลยคือฝ่ายค้านเขาก็เตรียมรอแล้ว
เปิดสภารอบนี้ดุเดือดแน่

โยบายรัฐก็จะมีผลต่อประชาชนทุกคนนะครับ